ไปต่อกันที่ข่าวคุณแม่ชมพู่กันเลยนะคะ
ถ้ามีมงกุฎอยากจะมอบมงกุฎให้คุณชมพู่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าความเป๊ะเป๊ะจริงสำหรับชมพู่อรยานะครับ
เมื่อวานนี้ประมาณห้าทุ่มบ้านเราค่ะตรงกับเวลาหกโมงของฝรั่งเศสโดยประมาณนะฮะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นการประมวลภาพไปเรื่อยนะ
เชื่อว่าเมื่อคืนนี้ค่ะทุกสายตาจับจ้องจดจ่อยกับโลกโซเชียลเลย
ขอเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของชมพู่อารยานะครับ
ค่ำคืนสุดท้ายของภารกิจบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานของเธอ
สร้างความฮือฮาให้กับสื่อหลายสำนักเลยทีเดียว
โดยเฉพาะความงดงามที่เลอค่ามากที่สุด
ก็คือการปรากฏโฉมในลุคสวยลึกลับน่าค้นหา
พร้อมกับเดรสแบนหรูซูแฮมูราสปริง สองพันสิบหก โอกูตู
ยาวจังทำให้เธอเนี่ยติดหนึ่งในสี่การแต่งกายยอดเยี่ยม
เมื่อค่ำคืนก่อนนั่นเองแล้วก็ร่วมกับดาราดังระดับโลก
และเมื่อถึงเวลาก็ต้องบอกเลยนะคะว่าชมพู่อรยา
ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังค่ะเลือกส่งท้ายวันแห่งความประทับใจ
ในการเดินพรมแดงรอบฉายภาพยนตร์นะคะ
ด้วยการเปลี่ยนโฉมจากลุคเจ้าหญิงหวานมาในมาตรของสาว
อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคุณผู้ชมแปลว่าประมาณแบบ
สาวแบบ แซ่บร้ายลึกลับประมาณนี้นะคะ
ภายใต้ชุดกระโปรงยาวสีดำไขว้สายด้านหลังโชว์แผ่นหลังเปลือยเปล่า
แล้วก็เสริมชายกระโปรงด้วยผ้าลายขวาง
แล้วก็เพิ่มดีเทลด้วยโบบริเวณขอบเอวนะคะ

สาวชมก็ยังเลือกบริการเครื่องประดับสุดหรูจากชัวพาเหมือนเดิม
เป็นต่างหูคู่งามมาเติมเต็มลุคของเธอให้สวยสง่า
แต่ก็แฝงไปด้วยความเยาวยวนน่าค้นหาเรียกเสียงแฟลตได้รัวได้เช่นเคย
สาแก่ใจกองเชียร์เป็นยิ่งนักค่ะ
ยังคงสังเกตแผ่นหลังของเธอว่ากล้ามแบบแน่น มาก มีความ เฟิร์มจริงๆ
ก็จะลงรูปคุณชมพู่ตลอดแล้วก็บอกว่านี่คือเจ้าแม่ฟิตเนสอย่างแท้จริง
คือเธอเตรียมตัวหนึ่งปีนะคือปีที่แล้วเนี่ยเธอออกกำลังกายสี่เดือน
ก่อนจะไปเดินที่เมืองคานแต่ปีนี้เนี่ยเธอใช้เวลาหนึ่งปีเต็มในการออกกำลังกาย
เพื่องานนี้ สมศักดิ์ศรีจริงๆนะต้องบอกว่าไม่เสียชื่อเสียงนะสุดยอด
แม่ก็คือแม่ นางเอกแม่ก็คือแม่แม่ก็คือแม่สวัสดีค่ะแม่ ไม่ใช่หรอยังไม่ขนาดนั้น